ออกสลากพรุ่งนี้นะฮะสองพฤษภาคมแน่นอนวันนี้มีของเด็ดมาฝากเช่นเคยทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมแล้วติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
นำสตวงใส่เครื่องเส้นไหว้พร้อมกับให้ร่างทรงจุดทูบเชิญดวงวิญญาณ
ผีตายทั้งกลมตายทั้งกลมนะคุณผู้ชม
เข้ามาแฝงร่างเพื่อสื่อสารขอเลขเด็ด
ซึ่งร่างทรงยกมือยกไม้ขึ้นมาทำท่าอะไรคุณผู้ชมดูที่นิ้วมือของเขา
ก่อนที่จะบอกเลขเด็ดชาวบ้านนี่ดูดูนะครับ
แล้วก็บอกด้วยว่า ถูกฝังตรงนี้มาแปดสิบสองปีฉันชื่อว่ารำเพย ลูกฉันชื่อว่าเด็กน้อย ค่ะ
ทั้งยังส่งเสียงร้องโหยหวนคล้ายคนปวดท้องใกล้คลอด
เหมือนที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อกี้แหละที่เธอร้องกรี๊ดอะนะ
แล้วบอกอีกว่าเดี๋ยวจะให้โชคชาวบ้านสามงวดติดเลยนะ อ่า ค่ะ
ส่วนน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์คุณผู้ชมดูแล้วกันร่างทรงเขาหยิบมาวางเอาไว้
บนฝาก็นี่นี่ดูแล้วกันนะฮะเลขอะไรลองจ้องให้ดีผมก็
นะฮะ ลองส่องดูแล้วกันอันนี้ชัดขึ้น
เอาไว้บนฝาถัง หรือว่าจะเป็นเลขไทย

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศาลปู่ปักเซน
หรือว่าศาล ศาลพ่อโพที่ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเนี่ย
เนี่ยเนี่ยชาวบ้านกลุ่มนี้ไปชวนกันไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วจู่ป้าสมพรโพธิพันธ์มีอาการคล้ายถูกแฝงร่าง
ส่งเสียงหัวเราะดังทีเดียวพูดเสียงคล้ายชายแก่

คืนสติขึ้นมาได้ป้าบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย
ชาวบ้านเชื่อกันว่าป้าสมวงน่าจะถูกเจ้าพ่อแฝงร่าง
แต่ยังไม่ทันได้ถามเลขเด็ดเจ้าพ่อก็ออกจากร่างไปซะก่อน
สุดท้ายชาวบ้านใช้วิธีเสี่ยงเซียมซีขอเลขเด็ดแทน
จะได้เลขอะไรคุณผู้ชมดูพร้อมกันนะคะ
แล้วก็มีลูกนิมิตที่ตั้งอยู่หน้าศาลด้วย
มีตัวเลขให้เห็นเหมือนกัน นี่เลขเซียมซีอุ้ยไกลจริงๆ
เห็นไหม ชัดมาก
ใกล้แล้วชัดมากเดี๋ยวมีลูกนิมิตอีกไหมมีลูกนิมิตอีกไหม
นี่ มาเร็วไปเร็วนะคะ

ทีนี้สองข่าวที่ได้มาเนี่ยนะคะเราต้องไปดูว่าตรงกับหมอไก่ให้หรือเปล่า
หมอไก่เรานี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะมหาทักษะพยากรนะคะ
นี่ห้าตัวห้าตัว
ลองพิจารณากันดูนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้

ลองดูแล้วกันพรุ่งนี้ลุ้นกันช่วงบ่ายเนอ